พาไปดูเรื่องวุ่นของวัยรุ่นบางแสนกันหน่อยนะคะ
จะยกล้อทั้งทีแหมกลัวโลกไม่จำนะคะ

ยังไงใช่ไหมคะ ยังไงใช่ไหมคะ อยากรู้เชิญชมคลิปค่ะเดี๋ยวดิ เออ
ปกติยกล้อที่ไหนกันคะ อันนี้ตรงไหนคะ? ถนน
พี่ปุ้ยผมดูอย่างนี้ผมจะบอกว่าเปลืองค่าเน็ต
ทำไมรู้ไหมฮะ ลุ้นให้ล้มอยู่ ไม่ล้ม ทำไมคะ ใจร้ายไอ้รูปหล่อใจร้ายวะ
แต่เอาจริงนะดอมชาวบ้านหลายคนก็คิดแบบดอมนะเห็นไหมเห็นไหม
มีคนห้อยท้ายด้วย โอ้เหมือนกับแบบลากไปอะค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอุ้ยตายแล้วขนองมากเลยอะค่ะแล้วนี่คือ
ก็ไปบางแสนมันต้องโดนทรายโดนน้ำทะเลหน่อย
เดี๋ยวไปไม่ถึงใช่ไหมคะนี่ค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านบอกรำคาญ
รำคาญถ้าภาษาวัยรุ่นคือลำไยอะรำคาญมากเลยรำคาญเนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะแต่รู้ไหมคะ
บางแสนเป็นอะไรคะสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนักท่องเที่ยวเยอะด้วย
ชาวบ้านบอกไอ้ทำแบบนี้มันเสียภาพลักษณ์หมดเลยอะ
ตายแล้วตายแล้วนะคะตำรวจบอก เออเออชาวบ้านบอก
อยากให้คุณตำรวจมาช่วยดูหน่อยมาช่วยกวดขันหน่อย
ทีนี้ถามต่อชาวบ้านรู้ชาวบ้านเห็น

แล้วตำรวจไม่รู้ตำรวจไม่เห็นเหรอ?
ตำรวจบอกก็รู้แต่ไม่เห็นอ้าวทำไมไม่เห็นน่ะ

ผู้กำกับสพแสนศุกร์บอกว่ารู้แต่ไม่เห็น
เพราะช่วงเวลาการก่อเหตุมันมืดแล้วมันเป็นช่วงเวลาสั้น
ปกติแล้วตำรวจสพแสนศุกร์เนี่ยก็จะมีตำรวจประจำการอยู่แล้วนะคะ
คอยตรวจตราต่างแต่ไอ้วินาทีหรือช่วงเวลาที่ไปทำกันเนี่ย

สั้นคราวนี้ได้รู้และรู้จักชาวบ้านแต่ยังไม่ได้เห็นภาพจริงๆนะคะ
ทีนี้ผู้กำกับก็คือพันธุ์ตำรวจเอกพัฒนารอบรู้บอกว่า
ตอนนี้ได้สั่งการให้ตำรวจชุดสืบไปดูกล้องวงจรปิดแล้ว
ขยายผลต่อไปจับกลุ่มแก๊งนี้
มาว่ากล่าวตักเตือนหรือดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
โอ้โห ชายหาดบางแสนหมดกัน นะคะ
ตำรวจไม่เห็นแต่ว่าชาวเน็ตเห็นเพียบเลยนะฮะ ค่ะ